ตามไปเลยค่ะที่ร้านวงศกร ครับ
เขาทำเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวและอาหารตามสั่งนะคะ
แต่ว่างานนี้ลูกค้าอย่าเพิ่งมาค่ะ
เพราะตัวเงินตัวทองมาแล้ว
มามาบุกถึงในครัวเลยอะค่ะ
เรียกได้ว่าลูกค้าคนอื่นต้องหนีก่อนต้องหนี
ปล่อยให้กับลูกค้าคนนี้ตัวเงินตัวทองอย่างนี้เหรอ?
ต้องหลีกทางตัวเงินตัวทองก่อน

ไม่ได้ต้องออกไปโดยมีองคารักษ์ประจำร้าน
คือหมาตัวนี้แหละอุ้ยอุ้ยอุ้ยต่อสู้กัน
โอ้โหระห่ำเลยนะคะเนี่ย
บอกแล้วว่าลูกค้าต้องหลบไปก่อน
ตัวเงินตัวทองเนี่ยก็ต้องสู้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อย่าใจเย็นใจเย็น
อุ้ยหมาไวมากเลยอะ เหตุการณ์

คือน้องหมาก็จะเอามาเล่นอะ
โอ้โหสู้จริงเห็นแล้วก็ระทึกอกระทึกใจ
คือคุณผู้ชมค่ะเจ้าของร้านเจ้าของร้านคือคุณวิลาวันเฉลิมชัยเกียรติอายุสามสิบแปดปีเนี่ย
เล่าให้ฟังว่า ตัวเองเนี่ยเดินไปเดินไปหยิบของในร้าน
ปรากฏว่าเจอตัวเงินตัวทองเนี่ยมันอยู่ในตะกร้าที่อยู่ในร้าน
ก็เลยโทรศัพท์บอกญาติซึ่งญาติเป็นกู้ภัย
อยู่ในตำบลสาธิการีบบึงมาช่วยเลยค่ะใน
ไหนมาแล้วเนี่ยก็คิดว่าเออตัวเงินตัวทองคงจะมาให้โชคให้ลาบแหละนะ
แต่ว่าให้โชคให้รับอย่างเดียวพอไม่ต้องมาอาศัยอยู่ที่นี่
ก็เลยถูกจับออกไปแบบนี้
จับได้ปลอดภัยนะมาดูพิกัดร้านนี้หน่อย
ร้านก๋วยเตี๋ยวและอาหารตามสั่งนี้ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งศูนย์หกหมู่เจ็ดตำบลพรหมณีจังหวัดนครนายกนะคะ
พี่กู้ชีพที่ทำงานเนี่ยนะคะก็คือพี่กู้ชีพอบตพรมมณี
ก็มาช่วยจับไปอย่างเรียบร้อยปลอดภัย
หมาตัวนี้ก็ช่วยเหมือนกันนะคะช่วยจับหรือว่าช่วยก่อกวนไม่แน่ใจแต่ก็ช่วยแหละ
ก็ยังว่าแหละมันเป็นสัตว์ที่เหมือนเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันนะ
เวลาเห็นสิ่งแปลกปลอมหรือคนแปลกหน้าเข้ามา

หางคุณขาดเลยนะ ผมมีหางด้วยเหรอครับ
ไม่มีขอโทษ
เพราะคุณถูกตัดหางปล่อยวัดไปแล้ว

ขอบคุณด้วยค่ะแล้วก็หวังว่าพี่จะได้โชคได้ลาบตามความเชื่อนะ